เอาล่ะไปที่สงขลาค่ะมีสาววัยยี่สิบสามปี
โพสต์ภาพตัวเองเหมือนกันสภาพนี่นะแผลเต็มหน้าเลยค่ะ
เขียนข้อความบอกว่าถูกหญิงสติไม่ดีตีบนรถสองแถว
อ่าโดนตบมีชาวโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่า
ผู้หญิงคนนี้ขึ้นชื่อลือชาเลยทำร้ายคนมาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อฉัดพรฉิมสิรินะคะก็โพสต์ภาพเนี่ย
เป็นหน้าของเธอแล้วก็เห็นไหมช่วงตาข้างซ้ายเนี่ย
เป็นรอยแดงแบบปื้นใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีเลือดอาบใบหน้าด้วย
เขาบอกเขียนข้อความทำนองว่าเธอกับเพื่อนเนี่ยนั่งรถสองแถวไป
แสดงความยินดีกับเพื่อนที่เรียนจบแต่โชคไม่ดีที่บนรถมีผู้หญิงสติไม่ดีขึ้นมาก่อน
เธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตามปกติค่ะอยู่อยู่ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งไม่นิ่งเลยลุกไปก็ลุกมา
เปลี่ยนที่นั่งไปมาแล้วพ่นน้ำลายตลอดเวลาแถมยังพูดคนเดียวด้วย
สักพักหนึ่งหันมาแล้วตบหน้าเธออย่างแรงโดยที่เธอไม่ได้ตั้งตัวเลย
พอเธอโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้ไปมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ
ส่วนหนึ่งบอกว่าเคยเจอเหมือนกันเคยเจอผู้หญิงคนนี้คนเดียวกันแน่นอนเลย
ผู้หญิงคนนี้ชอบไปเหยียบเท้าคนอื่นพูดคนเดียวบางคนเคยโดนขวดน้ำปลาใส่หน้าด้วย
เห็นข่าวนี้ปุ๊บทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปหาน้องคนนี้ค่ะ
นางสาวฉัดพรฉิมสิริหรือว่าน้องสมายวัยยี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอสิงหนคร
ก็เห็นเลยว่าที่เนี่ยมีร่องรอยการทำแผลเลยแหละที่หน้าของน้องอะนะคะ
เพราะว่าน้องถูกทำร้ายที่คิ้วด้านขวาใต้ตามีรอยฉีกขาดด้วย
น้องบอกว่าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ถามน้องน้องเล่าว่าวันที่สิบมีนาคม
ก่อนที่เธอจะขึ้นรถสองแถวเนี่ยนะมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนเธอ
แล้วระหว่างทางผู้หญิงคนนั้นแหละก็มาตบหน้าเธอโดยไม่รู้สาเหตุ
เธอเลยรีบกดกริ่งลงจากรถแต่พอกดกริ่งลงจากรถแล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ยังตามลงมาทำร้ายเธออีกจนต้องวิ่งไปหลบหน้ารถกับคนขับ
ค่ะ พ่นน้ำลายตลอดเวลาค่ะเราก็ มองว่ามันผิดปกติ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรพอสักพักเขาก็หันมาค่ะ
แล้วอยู่เขาก็เอามือมาตบหน้าเลยกดกิ่งรถแล้วก็ลงเลยค่ะ
แล้วคนก็แบบลงหมดทั้งรถเลย แล้วเขาจะพยายามแบบเข้ามาหาหนูอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็แบบวิ่งขึ้นไปหน้ารถเลยค่ะ ดูสภาพบาดแผลของน้องแล้วคือ

ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะน้องก็ไปแจ้งความที่สพสิงหานคร
แล้วก็รอให้ญาติของผู้หญิงคนที่ก่อเหตุมาเจรจา
แต่ก็ไม่มีใครมารับผิดชอบเลย

ไปไหน เขานั่งอยู่นั่งอยู่หลังโรงพักค่ะ
แล้วก็แบบหนูก็รอแบบให้ญาติเขามาญาติเขาก็แบบล่ำล่ำไรแบบไม่ยอมมา

สุดท้ายก็ไม่มาค่ะแล้วบอกว่าจะมาวันนี้ก็ยังไม่มา
ซึ่งตำรวจสภสิงหานครก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยเกิดเคสแบบนี้แหละ
ชาวบ้านก็มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้หลายครั้งแล้ว
แต่เพราะว่าเธอมีปัญหาก็คือสติไม่ดีอะค่ะสติไม่สมประกอบ
ตำรวจก็เลยทำได้แค่ตักเตือนให้ลูกหลานดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลจะได้ไม่ไปก่อเหตุทำร้ายใครอีก
ล่าสุดญาติของผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะทราบชื่อก็คือป้าเอียด
อยู่นะชื่อป้าเอียดนะว่าอายุประมาณสักห้าสิบปี
ญาติป้าเอียดเนี่ยมาขอโทษน้องฉัดสิริคนนี้แล้วนะคะ
ซึ่งน้องเองก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ว่าอยากให้ญาติญาติดูแลป้าแกอย่างใกล้ชิดหน่อย
พาไปรักษาพาไปหาหมอเถอะ
อย่าให้มันเกิดแบบนี้อีกมันหลายคนแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชาย